ใครที่รู้ตัวว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถแบบนี้นะคะ

ก็เดี๋ยวเราจะมาร่วมรายการออกรายการสนุกสนานกันแบบนี้นะครับ

ใช่ไปที่กิจกรรมดีของทางภาคใต้กันบ้างค่ะ
เขามีการจัดกิจกรรมนะคะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับมหากรรมวัฒนธรรม

โอ้โหกิจกรรมเขาจัดใหญ่จัดเต็มมากค่ะคุณผู้ชม
ไปเลยจังหวัดนราธิวาสค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นงานวัฒนธรรมประจำปีเลยนะคะ
ที่ชุมชนสาลาลูกไก่บ้านกาเด็งดง
ตำบลยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะคะ
มีการจัดงานมหากรรมวัฒนธรรมชุมชนครั้งที่หกขึ้น
ก็คือตอนปลือปะหรือว่าปลดปล่อยนั่นเอง
ภายใต้กิจกรรมการเปิดตัวชุมชนท่องเที่ยวโอท็อป
นวัดวิถีมีขบวนช้างขบวนม้าแล้วก็คนค่ะ
มีการย้อนยุคแบบตำนานขุนละหารด้วยเครื่องแต่งกายแบบมาลายูโบราณแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีการประดับด้วยผ้าโพกหัวชนิดต่างด้วย
เป็นรูปแบบตามสมัยนิยมของแต่ละพื้นที่แต่ละยุคสมัยนั่นเองค่ะ

ใหญ่มากเป็นงานใหญ่ประจำปีของเขาเลยนะคะ
ภายในงานก็เต็มไปด้วยการแสดงพื้นถิ่นแล้วก็ซุ้มต่างมากมาย
มีซุ้มบ้านมาโซยาวีหรือว่าเข้าสุนัตก็มีเหมือนกันนะคะ
มีซุ้มมะตือรีหรือว่าการรักษาโรคด้วย
นิทัศกาลชุมชนการท่องเที่ยวโอท็อปณวัดวิถีก็มี
อีกทั้งทางวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเขาก็มีกิจกรรมการผูกผ้าโพกศีรษะ
และก็กิจกรรมอื่นเพื่อให้คนในชุมชนรุ่นหลัง
หรือว่านักท่องเที่ยวมาจากถิ่นต่างได้รับรู้
แล้วก็มาทราบถึงวิถีชีวิตความภาคภูมิใจของคน
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเอง

ใช่ค่ะเป็นศิลปะการต่อสู้เป็นการแสดง
ซึมซับวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมของคนสมัยก่อนไปด้วย
แต่ละที่แต่ละภาคแต่ละจังหวัดก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ
เรามาร่วมกันอนุรักษ์สืบสารประเพณีแล้วก็วัฒนธรรม
ท้องถิ่นของแต่ละพื้นที่แบบนี้นี่แหละครับ
มาดูข้อความไลน์ที่คุณผู้ชมส่งมาทักทายกันวันนี้ดีกว่า
เราบอกว่าถ้าคุณผู้ชมมีวันหยุดจะทำกิจกรรมอะไรอยู่บ้านกันดี
โอ้โหหลายคนก็บอกมาหลายกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับ

เปิดทีวีดูไทยรัฐทีวีดูตลอดข่าวสุดสัปดาห์
เขาบอกว่าวันหยุดแต่ว่าไม่หยุดรักตลอดข่าวนะคะ

บางคนก็บอกว่านอนแล้วก็กิน

ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะส่งไลน์มาทักทายพูดคุยกันเยอะแยะมากมายเลย
เอาล่ะเรื่องของคลิปล่ะส่งกันมานะแนะนำตัวคุณเอง
หรือว่าน้องเยาวชนที่คุณผู้ชมอยากจะแนะนำ

กรรมดีมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำด้วยอดใจรอกันหน่อยค่ะ
ขอบคุณทุกข้อความไลน์ที่ส่งมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ
แล้วก็จะทิ้งท้ายลากันไปด้วยภาพความสวยงามนะครับของวัดศรีอุโมงคำที่จังหวัดพยาว

ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราสองคนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับตลอดข่าว

เจอเราสองคนแล้วบวกเพิ่มเติมคุณนิวนาวอีกหนึ่งคนเป็นสามคนเลยทีเดียว

สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป